ที่บ้านเกิดที่ร้อยเอ็ดของครูสาวผู้เสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าผู้เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตออกมาพูดแล้วก็วอนบอกว่า
อยากให้ลูกสาวนั้นเป็นรายสุดท้ายที่เสียชีวิตจากคดีลักษณะแบบนี้
จริงจังและหนักและเข้มงวดมากขึ้นนะครับ
โดยอยากจะให้มีการบังคับใช้กฎหมาย

ไปฟังเสียงแม่ของผู้เสียชีวิตกันครับ ความสูญเสียถึงเขาจะเป็นคนซัวแต่ถ้าถึงเอ่ยว่าตายนี่ ฉันก็รับบ่ได้คือกัน แต่ความรู้สึกของฉันเดี๋ยวนี้คือมัน บ่มี
ยังสิเสียไปหลายกว่านี้อีกแล้ว ที่เสียลูกไปครั้งนี้
ลามาทำแผนตำรวจคุ้มกันคนซัว นี่แหละครับเป็นเสียงของผู้เป็นแม่นะครับ
ก็ฝากไปยังผู้รับผิดชอบในการบังคับใช้กฎ
การร่างกฎหมายครับให้พิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาว
จากกรณีที่คนร้ายพ้นโทษออกมาแล้วนะครับซึ่งเคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อนนะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุบอกว่าอยากจะให้มีการออกกฎหมายที่เด็ดขาดมากกว่านี้ครับ
โดยแม่และก็ญาติญาติก็มีการรอรับศพของลูกสาวอยู่ที่บ้านนะครับ
โดยให้พ่อแล้วก็ญาติส่วนหนึ่งเดินทางไปรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศล
ซึ่งคาดว่าจะเดินทางกลับมาถึงช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ

โดยทางญาติเองก็มีการจัดเตรียมมีการตั้งเต็นต์แล้วก็จัดเตรียมสถานที่จัดงานศพไว้
ที่วัดบ้านค้าครับซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน
โดยจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลสี่วันแล้วก็ชาปนกิจวันที่หกกรกฎาคมนี้ครับ
ผู้เป็นแม่ก็เล่านะครับว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นลูกสาวคนสุดท้องของครอบครัว
คนโตเป็นลูกชายอายุ สามสิบสอง ปีครับซึ่งเป็นครูสอนการศึกษานอกโรงเรียนครับ
คนที่สองเป็นผู้หญิงนะครับก็รับราชการครูเช่นเดียวกันอายุ ยี่สิบเก้า ปี
และผู้เสียชีวิตนั้นเป็นลูกสาวคนสุดท้องอายุ ยี่สิบหก ปี
การศึกษาปริญญาตรีวิทยาศาสตร์แล้วก็จบไปแล้วเป็นครูโรงเรียนเอกชนนะครับ
ก็ทำงานมาเข้าปีที่สามแล้วได้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จำนวนนี้ส่งให้กับที่บ้านด้วยแล้วก็ส่งเสียตัวเองเรียนต่อด้วย
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์ร้ายแบบนี้กับลูกสาวครับ